พี่สมรักคำสิงนะคะวันก่อนเนี่ยมาบันเทิงไทยรัฐของเรา
พาน้องเบสค่ะลูกสาวสุดหวงค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะจะมีวงสวงนะคะภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่หม่ำนะคะ

คือนางสวยจริงคุณผู้ชมวันนั้นมาในรายการดิฉันตะลึงในความสวยนะก็สมกับ

ถูกต้องนะคะเซ็นสัญญาเป็นนางเอกคนแรกของพี่หม่ำเลย
จริงจังค่ายบ้างไฟฟิล์มนะคะ
เขาจะห่วงลูกสาวมากขึ้นหรือเปล่าเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์เลย

ตื่นเต้นค่ะก็บอกอยู่ว่าหนูไม่เคยเล่นเลยนะคะอะไรอย่างนี้

ขนาดนี่จักรินยังผ่านมาแล้วนะ
เป็นบทนางเอกเนี่ยต้องต้องบังคับให้อ่านเลย
ได้ศึกษาตั้งเป้าไว้เหมือนกัน

ก็ดูก็เป็นห่วงเป็นห่วงนะครับก็ดูแลห่าง
นะครับ ไปไหนเอ่ย ถ้ำนางนอน ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันคะครอบครัวนี้ เราไปเชียงราย ถ้ำนางนอนใช่ ไล่เบาน้อย
เอ็นดูนะคะคือเล่นหนังเป็นลูกสาวของพี่สมรักอีกทีไง
แล้วจะบอกว่าน้องเบสเนี่ยบอกเอาไว้ว่าพระเอกในดวงใจที่เขาอยากเล่นด้วยในอนาคตนะ
พี่เวียสุกลวัฒน์ดิฉันถามไปแล้วบอกว่าเพราะว่าพี่สมรักเนี่ยเล่นละครกับพี่เวียอยู่
ถามว่าพี่เวียรู้เรื่องนี้หรือยังบอกพี่เวียไหมพี่สมรักบอกไว้แบบนี้ค่ะว่า
วันหนึ่งเวียนนั่นแหละจะต้องมาขอลูกสาวเขาให้ไปเล่นด้วย
ตายแล้ว ต้องรอดูนะคะ ไม่ได้โม้จริง